ขยับไปดูที่เมืองยโสธรกันบ้างค่ะเจ้าของร้านขายโรงศพ
รอบนี้ดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนมายืนอยู่ข้างถนนแล้วถือมีดพลาด้ามยาวเลยนะคะ
แล้วแบบตะโกนด่าตะโกนท้าทายรถเก่งที่ขับผ่านมาบอกว่า
เฮ้ยมีเรื่องเหรอมีปัญหาอะไรแล้วง้างมีดขึ้นมาทำแบบนี้ค่ะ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
ง้างมีดขึ้นมาแล้วก็ฟันรถของชาวบ้านที่ขับผ่านไปผ่านมา
ในพื้นที่ของตัวเมืองยะโสธร
จุดนี้เนี่ยจุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลยโสธร

กล้องหน้ารถก็จับภาพได้ชัดเจน
ตัวคลิปมือถือก็บันทึกภาพได้อย่างชัดเจน

เขาขับรถออกจากบ้านพักนะในวันเกิดเหตุ
กะว่าจะไปเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟในเมืองยโสธรหน่อย
แล้วเขาเห็นว่ามันมีกลวยวางอยู่กลางถนน

ตัวคนขับรถฝั่งผู้เสียหายก็เลยพยายามที่จะ
สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะผู้ชายเสื้อดำที่เป็นเจ้าของร้านขายโรงศพ
ก็ถือมีดเข้ามาด่าทอโวยวายเสียงดังแล้วก็ฟันเข้าที่รถเก๋งแบบนี้
หลังเกิดเหตุแน่นอนทั้งหมดก็มีการนำคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
แล้วเห็นบอกว่าฟันครั้งเดียวไม่พอนะ
ไอ้ตัวผู้ชายคนที่เป็นเจ้าของร้านโลงศพเนี่ยเหมือนเดินมาฝั่งข้างคนขับ
ด้านข้างคนขับแล้วก็มาฟันกระจกข้างคนขับด้วย
แล้วก็ไปยืนด่าตัดโพโวยวายเสียงดังคุ้มคลั่งนะคะ
ก่อนที่จะมีการแจ้งตำรวจเข้ามาระงับคลั่ง
แล้วก็สามารถควบคุมตัวเขาไปได้พร้อมกับอาวุธมีดของกลาง
ที่ใช้ในการก่อเหตุไปสอบปากคำกันต่อที่สภ.เมืองยโสธรค่ะ

ขึ้นรถไปที่สภ.เมืองยโสธรแบบนี้เลย
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามภรรยาของคนก่อเหตุ
ภรรยาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวสามีเนี่ยเขามีอาการเครียดสะสมมานาน
เพราะว่ามักจะมีรถมาจอดขวางหน้าร้านขายโรงศพตลอด
เอากลวยมาตั้งแล้วก็ยังมีรถมาจอดขวาง
สามีก็เลยโมโหหัวร้อนค่ะอดรนทนไม่ไหวคว้ามีดออกมาไล่ฟันรถแบบนี้เลย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลนี้สำคัญเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลมาว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
ว่าตัวเจ้าของร้านขายโรงศพเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมไล่ทุบรถชาวบ้านเป็นประจำ
ฟังไม่ผิดไล่ทุบรถชาวบ้านเป็นประจำจนกระทั่งมีคนถ่ายคลิปไว้แบบนี้แล้วก็นำมาลงโซเชียล
อย่างไรก็ตามชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่าวอนตำรวจหน่วยงานเข้ามาจัดการหน่อย
เรื่องแบบนี้ไม่อยากให้แค่ตักเตือนแต่อยากจะให้จัดการขั้นเด็ดขาดนะคะ
ก็รับโทษทันตามกฎหมายต่อไปค่ะ